จริงภาคใต้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะเหมือนกัน
รวมไปถึงถ้าใครมีโอกาสได้ไปภาคใต้แนะนำให้ไปจังหวัดสตูน
เพราะที่นี่เขามีร้านเบอร์เกอร์ดีคุณผู้ชม
และที่สำคัญนะทั้งอร่อยดีและราคาสบายกระเป๋านะจ๊ะ
นี่เลยร้านนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสตูนจ้า
ร้านนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นร้านเบอร์เกอร์ยอดนิยมของชาวตำบลบ้านควนเลยคุณผู้ชม
ดูราคาที่เขาแปะไว้สิ
อ่าแล้วดูลูกค้าต่อคิวรอซื้อเบอร์เกอร์หน้าร้านสิคะ

สิ่งที่ทำให้ลูกค้าแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้ติดอกติดใจกับเบอร์เกอร์ร้านนี้ก็เพราะว่า มันอร่อย
เขาบอกว่ามันอร่อยแล้วก็มีหลากหลายเมนูนะ
เบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์กุ้งเบอร์เกอร์ปลา
ซึ่งมาในราคาเริ่มต้นสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
และที่สำคัญได้บุญด้วยอ้าวได้บุญยังไงไปถามเจ้าของร้านกันดีกว่า
คุณชะนิการเสนดากันนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่า
แต่ก่อนเนี่ยตัวเขาเป็นไกด์เป็นไกด์นำเที่ยวมาจากมาเลเซียมาเที่ยวในประเทศไทยอะไรแบบนี้ค่ะ
พร้อมกับมีการตั้งกลุ่มเพื่อนปันรอยยิ้มให้น้องขึ้นมา
โดยในแต่ละเดือนเขาจะมีการรวบรวมเงินที่ได้
จากการทำทริปนำ เที่ยวต่างๆของบรรดาไกด์เขาเนี่ยนะ มารวมกัน เออ อาอา
เพื่อ นำไปช่วยเหลือแล้วก็บริจาคให้กับบ้านเด็กกำพร้า
แล้วก็คนยากไร้ดีจังเลย

แล้วก่อนหน้านั้นงานไกด์มันซบเศร้า
โอ้โหช่วงนี้เนาะนักท่องเที่ยวน้อย
เขาก็เลยไม่มีงานทำเอาง่าย
ก็หันมาเปิดร้านขายเบอร์เกอร์ดีกว่า
ซึ่งเริ่มต้นราคาก็เพียงแค่สิบเก้าบาท
เป็นราคาของเบอร์เกอร์เนื้อกับไก่

ห่อไข่ก็จะคิดเพิ่มราคาเป็นแบบสามสิบบาท
ส่วนเบอร์เกอร์ไก่รมเนื้อรม

เบอร์เกอร์กุ้งเบอร์เกอร์ปลาก็ลูกละสี่สิบบาทเหมือนกัน

และถ้าหากอยากจะเพิ่มชีสหรือเพิ่มไข่ดาวเอา
ก็คิดเพิ่มอีกแค่สิบบาทเท่านั้นเอง

ตามใจชอบแล้วแต่ว่าอยากทานกันแบบไหน
พอตัดสินใจมาขายเบอร์เกอร์ปรากฏว่าขายดีค่ะ
แล้วเบอร์เกอร์ก็ได้รับความนิยมมากเลย
ส่วนที่ได้รับความนิยมมากก็คือเบอร์เกอร์แบบธรรมดา สิบเก้า บาท
เพราะว่าเด็กเห็นไหม เนี่ยเขาก็สามารถมาซื้อทานได้ อา
แล้วเงินที่เหลือสมมุติจ่ายแบงค์ยี่สิบทอนหนึ่งบาท
บางคนเนี่ยเขาก็จะหยอดลงไปในตู้นี้ เพื่อจะทำบุญ
แล้วก็หยอดในตู้บริจาคปันรอยยิ้มให้น้อง
เด็กเองก็ได้รู้จักการให้การแบ่งปันด้วย
เรียกได้ว่าอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งบุญไปตามกันเลยนะคะ
เอาเป็นว่าใครเนาะอยากจะไปลองลิ้มความอร่อยของเบอร์เกอร์แบบนี้
ไปกันได้เลยนะคะเพราะว่าร้านเขาเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่ม
และมีบริการรับออเดอร์ไปส่งถึงที่ด้วย

แต่ว่าเอาจริงเบอร์เกอร์ที่ทำสดทำใหม่แบบนี้ทีละชิ้นทีละลูกเนี่ย

แล้วมีประโยชน์ด้วยคือมีผักใช่ไหมมีคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมมีเนื้อสัตว์ทานได้เด็กก็ทานได้แล้วก็ทานง่ายเด็กจะได้ฝึกทานผักด้วยไง คือมันครบ
ดีเหมือนกันแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับเขาด้วยนะ